เมื่อปล่อยหมัดเท้าเข่าศอกออกไปนี้
ขอให้มีความเก่งกล้าอย่าหวั่นไหว
แสดงเชิงการต่อสู้ด้วยมวยไทย
ขออย่าให้ผิดพลาดให้อาจองค์
นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุกมัน
ไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เขาเขียนข้างรถว่ารถมหาสนุก
มหาสนุก สีสันมันดูน่าสนุก นั่นแหละรถมหาสนุก
สวัสดี
ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
รถ มหา สนุ ก รถ มหา สนุ ก

ตำบลนาจอมเทียนพัทยาใต้จังหวัดชนบุรีครับ

นี่แหละเมืองพัทยาเป็นที่เที่ยวยอดฮิต
ที่หลายคนนักท่องเที่ยวไม่ว่าไทยหรือเทศนะครับ
ถ้ามาประเทศไทยก็ต้องแหมขอสักครั้งหนึ่งมา พัทยา กัน มาที่นี่
แล้วก็ใกล้กรุงเทพมากใช้เวลา ขับรถจริงๆเนี่ยใช่ ค่ะ

มากเลยนะวันหยุดอย่างนี้ว่าง
ผมว่าวันสองวันเรามาช่วยกันสนับสนุนการท่องเที่ยว
สมัยเด็กถ้ามาพัทยาต้องไปเที่ยว

ข้ามเรือไปนิดเดียวเองใช่นะนั่งเรือจากแหลมมารีไฮไปนะ
ประมาณ สี่สิบห้า นาทีก็ถึงเกาะชายหาดสวยน้ำใส
เหมาะไปถ่ายรูปครับนะ ก็ลองไปเที่ยวกันดูครับ ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกับดารามหาสนุกของเราเลย

ไปพบกับเขากันเลยค่ะ คุณดีเจอ๋อง คุณจันจิ และคุณปออน
เย้ นี่ โพสสองโพส โอ้โห

ไปไป เย้ สวัสดีค่ะ แม่ เล่นเอา
เคยไปเที่ยวเกาะล้านไหมเมื่อกี้พูดถึงเกาะล้าน
ไม่เคยไปเกาะล้านแต่เคยไปเกาะสีชัง
เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วบอกเลยว่า
เฮ้ย ยังไงแม่

น้ำใสแล้วคือดีแล้วบรรยากาศดี

เมื่อก่อนต้องสลับกันมาพัทยาไม่สีชังก็เกาะล้าน

ที่เกาะล้านนี่คือสวย ไปมาแล้วสวยมาก แล้วมันไปแป๊บเดียวเลยนะครับถึงเลย สี่สิบนา

เรือข้ามไป อ่า แล้วไป บ่อยไหมค่ะ พี่ปอของผมส่วนใหญ่
พัทยาเนี่ยจะมาแนวซื้อ
อาหารหลากหลายมากอาหารทะเลก็มีอาหารต่างชาติ
อย่าพูดไปนะเดี๋ยววันนี้รับรองถูกใจอ๋องแน่

เพราะฉะนั้นตอนนี้ดารามหาสนุกประจำที่ได้เล
ขอบคุณครับ
ข้างรถก็รถมหาสนุก
ไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหาสนุก สีสันมันดูน่าสนุก

จะต้องทายคนสัตว์สิ่งของมหาสนุก

ให้ถูกต้องถ้าทายถูกรับไปเลยหนึ่งคะแนน

ปริศนามหาสนุกต่อไป
เอาละครับเรื่องวันนี้เป็นเรื่องของคนมหาสนุก

บุคคลท่านนี้นะครับมีดีกรีเป็นถึงแชมป์ไทยไฟท์ครับ

เป็นนักมวยที่ได้สมญานามว่ามังกรแห่งปากน้ำโพ

มาพบกับเขาเลยเอกพันธ์สมบุญทรัพย์
หรือเต็งหนึ่งสิทธิ์เจสายรุ้ง

ไม่เบื่อรถบรรทุกมันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กเกียรติข้ามรถประหาร

ผมพูดก่อนผมเป็นแฟนคลับเขานะ

แต่เวลาเขาต่อยนี่ ทำไมคะ?
โคตรโหดโคตรโหด
มังกรแห่งปากน้ำโพ
อ่าแสดงว่ามาจากจังหวัด

มังกรจริงหรือเปล่าไม่เชื่อหรอก
มังกรอะยังไม่เห็นมังกรสักตัวเลยตรงเนี้ย

มังกรยังไม่พังอาจดูงูงูเขียวกันไหม เอ้ย เก็บ

นี่ดูจากขาเขาหน้าแข้งเขาขึ้นไป

ให้เห็นขนมังกร
เป็นไทยไฟท์ตอนนั้น สองพันสิบห้า ใช่ไหมครับ

ครับจริงๆแล้วเขามีอีกหลายหลายแชมป์มากใช่ไหม ครับ

เขาเซียนขนาดนี้วันนี้ก็เลยมีคำถาม

เต็งหนึ่งสามารถเตะเป้าได้กี่ที
หนึ่ง ถึง หกสิบ ที
สอง ถึงเจ็ดสิบที
หรือสาม ถึงแปดสิบทีค่ะ
อ่า อ่า

ผมว่าต้องดูเป็นว่าแบบหนึ่งวินาทีน่าจะได้ประมาณเท่าไหร่

ถึงสอง ต่อต่อหนึ่งวิอะเพราะ ว่า นี่ โอ้ โห
เมื่อกี้ลองเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่าน่าจะถึงแปดสิบนะ แปดสิบน่าจะไม่ถึง

พูดถึงเรื่องมวยเนี่ย

นี่เป็นนักมวยมาก่อน

นี่นะมันมวยนี่
นี่อ๋องอ๋องอ๋องอ๋อง
โทษนะครับกูให้วิเคราะห์ครับ

นาทีมีหกสิบวินาที ครับ
มันควรจะต้องได้มากกว่า หกสิบ อยู่แล้ว

น้องคิดว่าเขาจะเตะถึง

สิบสองถึงเจ็ดสิบ
หรือ สามถึงแปดสิบ ครับ
สาม เอาล่ะ

ดารามหาสนุกจะต้องเตรียมยกนะครับ
คิดว่า เต็งหนึ่ง สามารถเตะ เป้าหนึ่งนาทีได้กี่ครั้ง
พร้อมแล้วยกครับ

พี่อ๋องพี่ปอ กัน เหมือนกันคิดว่าถึงแปดสิบ
ถึง ถึงครับ พี่จันจิถึงเจ็ดสิบ
อ้าวถ้าอย่างนั้นเรามาดูดีกว่าว่าเต็งหนึ่งนะครับ

เขาจะเตะได้กี่ครั้งในหนึ่งนาที
พร้อมไหมครับ พร้อมก็ พร้อมครับ

แปดสิบไปเลย พ่อแปดสิบไปเลย

ได้ ขอความเร็วนี้ เร็วนี้เลย

เปลี่ยนโอ๊ย เออ เออ สี่แปดสี่เก้าห้าสิบ ห้าสอง ห้าเอ็ด

หกสี่หกห้า หก หกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเร็วอีกสิ
ไปไปไปอีกพี่ไป
ไปอีกไปอีก เร็วอีก ไปอีกพี่เร็วอีก
จะเกินแล้วมั้ง โอ้ ร้อยอะ

ตวัดขวาตวัดขึ้นไปเนี่ย

มันไม่ถึงวิเพราะว่าเขาเตะไปได้ถึง

เบื่อรถบรรทุก
เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยสิครับ เหนื่อยสิครับ ก้มหน้าก้มตาเลย
อ้าวนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
น้องๆสุดยอดจริงๆ
ขอให้แมตช์หน้าเขากำลังจะชกวันนี้
หลังจากวันนี้อาทิตย์หน้ามั้งต่อยกับฝรั่งอีกแล้ว
ขอให้คว้าชัยชนะมานะครับขอให้คว้า
มาเท่ากับ ว่า คนที่ตอบถูกคืออ๋องกับปอ ตัว ตึงแฟร์เทค
ได้ไปคนละ หนึ่งคะแนน

แม็ก ยูรู้จักท่าเหวี่ยงควายไหม

นั่นก็คือการรำมวยครับ

มาถึงช่วงที่สองของรายการนะครับ
พัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาก

ที่ทั้งคนไทยและก็ต่างชาติ

นั่นก็คือศิลปะมวยไทยครับ
ที่พัทยาเนี่ยมีค่ายมวยดัง
ซึ่งจะ มีคนต่างชาติมาฝึกมวยไทยจากที่นี่เยอะมาก เยอะมาก
เราอยู่พัทยาแล้วไหนแล้ว
ก็ต้องมาหานักมวยไทยตัวจริงครับ

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้งสามจะต้องจับผิด

ที่จะมาให้ข้อมูลและแสดงความเชี่ยวชาญต่างๆ

ก็ต้องคอยจับผิดกันดูว่าในรอบนี้
ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ
มาพบกับปริศนาทั้งสามท่านกันเลยครับ
อะไร รถบรรทุกมันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก ว้าวโอ้มีผู้หญิงด้วย

ฮัลโหล
Welcome to Thailand. ครับผม Have room.

ถ้าอย่างนั้นมาให้แนะนำตัวก่อนเลยครับ
หมายเลขหนึ่งครับ แชมป์ครับพูดสั้นๆครับไม่บอก แชมป์ครับผม

ผมจะเปิดโอกาสนะครับให้ดาราทั้งสามท่าน ได้ถามครับ

ทุกหมายเลขให้เวลาสามนาทีในการถาม

คุณพูดภาษาไทยได้ไหม อ่า

บังคลา เหรอ ไม่เออทุกวัน

ท่าที่ถนัดสุดๆ คือท่าไหน

ท่าไม้ตายของคุณคืออะไร

รักใคร
พี่ค่ะ รักพี่เหรอ

อะไรแตก คิ้ว ครับคิ้วครับ

เบอร์หนึ่งเคยเตะปากนักร้องไหมครับ
นักมวยเนี่ยเขาจะแตกก่อนแล้วค่อยเย็บ
แต่ว่าคุณปอนี่เห็นบอกเย็บก่อนแล้วค่อยแตก
เคยไปต่อยไกลที่สุดที่ประเทศไหนเบอร์หนึ่ง

สอง ไม่เคยครับ

เอาสิทธิ์ของเขาครับเขาอาจจะโกหกก็ได้
เบอร์สามทำไมคุณชอบมวยไทยครับ?

แปลว่าผมชอบออกกำลังกาย มาก Yeah. ชอบ ออกกำลังกา ย
ชอบพี่ มีมีภรรยาอยู่ที่นี่ไหมคะ?
อืมทำไมทำเต็มที่
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งต่ออันนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
ตอนนี้ สามสิบ ครับ

ต่อยมวยก็เริ่มตั้งแต่เจ็ดขวบครับ

นักมวยไทยนี่ กระดูกจะแกร่งก็ด้วยการเตะต่อยมาตั้งแต่เด็ก

เบอร์สองครับคุณมีฉายาไหมฉายา
มีค่ะ ขายยาอะไรครับ
เพชรวารินค่ะ เพชรวาริน

คู่ต่อยคุณชื่ออะไร คู่ล้อเป้าคุณอะ
ผมไม่มีปกติฝรั่งไม่มีใจยาก
ไม่ได้ถามฉายา ถามว่า your partner partner แพทริกจะบ๊อบบี้ คู่ล่อเป้า ชื่ออะไร

ครับผม โอเคครูวีระดุไหม
ดุไหมใจร้ายไหม เออ แต่ดุไหมดุครับ
ฉันว่าคุณแม็กอาจจะโดนต่อยเยอะไง อ๋อ

ขึ้นเวทีได้

จับขาครับแล้วปักศอกลงไปครับ

อยากจะไปขอหักงวงอัยราเขาดู
ก่อนที่จะให้วิเคราะห์ในรอบแรกนี้นะครับ
เรามีเติมให้นิดนึงครับแน่นอนมวยไทยครับ
ทุกคนจะต้องฝึกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการรำมวยครับ
เดี๋ยวผมจะไล่ทีละคนเลยนะครับทั้งสามคน
ให้รำมวยไทยให้ดูก่อนเลย
จะได้ดูเบสิกได้ว่าเฮ้ยไอ้นี่น่าจะรำมวยเป็นจริงๆ
ถ้าพร้อมแล้ววงพิพัฒน์มาเลยครับ
หมายเลขหนึ่งครับ เออเออเออ เออ ยกสุย
เป๊ะครับโอเค
หมายเลขสองลูก แปลก เป็นไงล่ะ โนรา
โนราโนราโนรา
สวยไหมล่ะสวยไหมล่ะ

โอ้โห อ่า นกฟีนิกซ์
บินมาจากแคลิฟอร์เนีย Oh my god I love it. โธ่อาโธ มั นจะใช่เหรอยืน ขาเดียวยังสั่น่ เลยอะ น่าจะใช่เห รอ สาม คนพร้อมกันเลยครับ เบอร์หนึ่งกับสองนะ เออ เอาล่ะครับขอบคุณวงปีพาทนะ
อันนี้อันนี้สุดแต่แล้วแต่ครูคนไหนสอนรำมานะครับจะไม่
มือนกัน เพราะฉะนั้น แต่พูดตรงๆนะครับ หลังจากดูนะครับ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนี่ยเขาดูมาด้วยกัน แต่เบอร์สามเนี่ยมา ค่ะ เออ
ทำไมครับ เดี๋ยวก็รู้ คือเบอร์หนึ่งกับเบอร์เบอร์สองอะ

ฝรั่งแถวเนี้ยมา ดาราครับตอนนี้ใครคือ
นักมวยไทยตัวจริง

นี่เอาแล้ว
โอเค อ่า อ้าว โอเค

ช่วงนี้นะครับก็ลองทายกันไปแบบนี้ไม่เป็นไรครับ

ตอนนี้พักสักครู่ครับ
เมื่อปล่อยหมัดเท้าเข่าศอกออกไปนี้
ขอให้มีความเก่งกล้าอย่าหวั่นไหว
แสดงเชิงการต่อสู้ด้วยมวยไทย
ขออย่าให้ผิดพลาดให้อาจ

ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง

เรามีคะแนนให้ สอง คะแนน

มาถึงช่วงของการโชว์ความสามารถของเรา
บรรดาปริศนามหาสนุกของเรา

โชว์ที่หนึ่งของหมายเลขหนึ่งครับ
อันนี้สำคัญมากใน เวลาฝึกซ้อม ถูก ต้อง
คนที่เรียนมวยต้องทำสิ่งนี้
เพราะฉะนั้นมาพบกับโชว์แรกของเราครับ
โชว์ล่อเป้าครับ
ว้าว โอ้โห
ฝรั่งโอ้โห

เอาเลย เออ

โอ้โหเลิศ
เอ้าเอ้าเอ้า

อเสียงปรบมือให้คุณเชียร์นะครับ
จากอิสราเอลค่ายมวยแฟร์เทคด้วยนะครับ
ขอบคุณมากมาสู่โจยงานเชียร์

ที่เป็นปริศนามหาสนุกของเรานะครับ
วันนี้เธอเอาโชว์ที่เรียกว่า

มาให้กับทุกคนได้ชมกัน

นารีร่ายรำครับ
โชว์ที่สุดท้าย
โชว์ที่สุดท้าย
โชว์ที่สุดท้าย
โชว์ที่สุดท้าย
โชว์ที่สุดท้าย
โชว์ที่สุดท้าย
โชว์ที่สุดท้าย
โชว์ที่สุดท้าย
โชว์ที่สุดท้าย
โชว์ที่สุดท้าย
โชว์ที่สุดท้าย
โชว์ที่สุดท้าย
โชว์ที่สุดท้าย
โชว์ที่สุดท้าย

โชว์ที่สุดท้าย
โชว์ที่สุดท้าย

โชว์ที่สุดท้าย
บ
โชว์ที่สุดท้าย
ย
โชว์ที่สุดท้าย
โชว์ที่สุดท้าย

โชว์ที่สุดท้าย
โชว์ที่สุดท้าย
โชว์ที่สุดท้าย
โชว์ที่สุดท้าย
โชว์ที่สุดท้าย
โชว์ที่สุดท้าย
ว้าว เลิศเลิศ ตัวนานมาก หล่อนเลิศ ขอบคุณหนูกัน
จังนะครับที่มารำเป็นเพื่อนน้องแก้ม
ด้วยนะครับ

นะครับ นารีร่ายร นารีร่ายรำ

ปะ แป้ง้มีท่าหวีผมมีท่าบวยแป งหวีผ ม

จกมีหมด อ่าแต่ อืม

มวยจริง ๆ หรือเขา

หรือเป็นแค่นักแสดงมวยไทย

แล้วคุณจะยิ่งเชื่อ

แม็กเสียงสวรรค์ครับ
เสริมโชค เออ

ลำตัวน้ำหนึ่งทำอะไร
เจ๊ต้องลำด้วย

ทิตย์แน่นอนโอ้ลมลม

โอ้น้ำเงินอยากด้วย

หนึ่งสองโอ้เจ๋งไม่ไหวโอ้

ยิง พักโอ้

โอ้ ทิ้งเขาทิ้งเขา

เออเข้าเลยน้ำเงินเข้าเลย

โหโหโหมีขาว
ว้าว โอ้

เจ๊งซอกโอ้น้ำเนินซอกโอ้

โอ้ยน้ำเงินสีขาว

เออเออ

เอ้ยนับ

สองสามสี่

โอ้โหขอบคุณนักมวยมาก

แกโค้งมาด้วย นะ แมสซี่แคล

ได้
ผมชอบแม็กภาคมวยมากเลย

รีบเอาหาอะไรให้แม็กเขาทานเลย

เพราะเมื่อกี้ระหว่างเตะต่อยกันอยู่

หิวข้าวหิวข้าวฮะ ตีเข่า
เขาพูดว่าตีเข่า

อ้าวตอนนี้ปริศนาทั้งสามท่านถ้าพร้อม

เชิญคุณแม็กซ์ยืนลำดับสามเหมือนเดิมเลยครับ
นี่เห็นไหมสามคนนี้เราต้องมาดูแล้วล่ะครับ

ใครคือนักมวยไทยตัวจริง
เชิญวิเคราะห์ได้เลยครับ

จันจิก็เคยไปต่อยมวยไทยเหมือนกัน

ก็รู้สึกว่าทั้งสองคนลำได้แบบถูกต้องอะค่ะ
แล้วก็ลักษณะท่าทางก็คือเหมือนนักมวยจริงๆ
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ยดูทรงจะใช่มากเลย

เพราะว่าเบอร์หนึ่งเนี่ย เขามาในลักษณะเหมือนเป็นครูไปแล้ว

แต่ตอนนี้อาจจะไม่ได้ ต่อยเป็นอาชีพแล้วก็ได้
แต่เบอร์สองพอเขาได้โชว์ลีลาต่างๆแล้ว
ผมว่าเขาน่าจะกำลังอยู่ในช่วงวัยที่เริ่มเป็นนักมวยได้

ไม่มีใครวิเคราะห์ เบอร์สามผมเลย เหรอครับคุณแม็กซ์เนี่ยทำไมไม่มีใครวิเคราะห์ครับใช่ ไม่มี

ผมยังต้องวิเคราะห์อยู่ใช่ไหม ครับผม
จากดูโชว์ไปแล้วยิ่งชัดเจนเลยครับผม

ว่าโชว์โชว์ทำไม
เบอร์ หนึ่งเนี่ย เหมือนที่ปอเขาว่าดูเป็นระดับแบบ เทรนเนอร์หรือเป็นครูไปแล้ว ก่อนนัดเออ
เบอร์สอง เป็นนักระบำเพราะตอนที่เขาทำท่าเนี้ย

ทำไมเขาเป็นนารีร่ายรำฉันดูเป็นกระหังออกหากิน
ตอนนี้อ๋องเทมาที่คุณแม็กซ์เบอร์

เห็นเขาพากย์มวยเมื่อกี้
พี่พี่รู้ไหมอ๋องรู้ประวัติเขาเลยนะ

หน้าเซเว่น

คราวนี้ปริศนามหาสนุกของเรานะครับ
จะต้องถูกทำนายแล้วโดยดารามหาสนุกดาราครับ
คิดว่าใครในสามคนนี้คือนักมวยไทยตัวจริง

เอา สนุกแล้ Mister Mac, I choose you. Oh my god.

เอาเซ่เอาเซ่ เหมาเหมา

มาเฉลยกันดีกว่านะครับ
ใครคือนักมวยตัวจริง

น้องแชมป์แนะนำตัวชื่อจริงนามสกุลเลยครับ
กล้าหาญเต็มใจครับผมชื่อเล่นชื่อแชมป์ครับ

ตอนนี้เป็นเป็นครูสอน

มาโชว์ความสามารถคุณสีหมอกนะครับ
อ้าวมาถามหมายเลขสาม

ที่มาร่วมสนุกกับเรา
เอาละครับ แม็กดุกดิกมากเลยอะ น้องแก้ม เอาแนะนำตัวลูก
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววรินยุพาเริงรื่น
อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ

เขาอยากเขาเป็นคนขอเองถูกต้องไหมคะ
ขอบอกว่าหนูอยากเรียนต่อยมวย
หนูชอบค่ะเพราะว่าไปเห็นพ่อทำงานที่นั่น

อยากต่อยที่สุดนี่คือเวทีไหนเอาจริงๆเลย

ใฝ่ฝันค่ะ ทั้ง วันแชมเปี้ยนชิพแล้วก็วันลุมพินีค่ะ
วันแชมเปี้ยนชิพและวันลุมพินี
ชื่อในนาม ฉายามวยไทยของเรา คือ เออ มีฉายา ไหม
จำชื่อนี้กันไว้แล้วก็ส่งกำลังใจให้เธอสักวันนะครับ
เธอจะก้าวสู่ระดับโลกให้พวกเราได้ดูกัน
วันนี้ขอบคุณจริงๆนะจ๊ะแก้มลูกขอบคุณมากๆ
เดี๋ยวไปจับใหญ่กันนะคู่นั้นนะครับค่ะ
แต่ที่แน่ๆเรามีโชว์พิเศษมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ
เป็นโชว์ที่เล่าถึงเรื่องราวต่างๆของมวยไทยในสมัยก่อน อ่า
ครับเราจำลองนะครับเรื่องราวของนายขนมต้มที่สู้กับ ต่างชาติ ทหาร
อ่าจะสนุกตื่นเต้นขนาดไหนไปชมกันเลยครับ

ไหว้แม่พระธรณีช่วยปกป้อง
ไหว้พ่อแม่ไหว้ครูด้วยช่วยคุ้มครอง
ลูกทั้งผองจะประลองให้ปลอดภัย
เมื่อปล่อยหมัดเท้าเข่าศอกออกไปนี้
ขอให้มีความเก่งกล้าอย่าหวั่นไหว
แสดงเชิงการต่อสู้ด้วยมวยไทย
ขออย่าให้ผิดพลาดให้อาจองค์
ไหว้เจ้าที่ไหว้เจ้าทาง
ไหว้สนาม ไหว้พระพุทธ ไหว้พระธรรม ไหว้พระสงฆ์
ไหว้อินพรหมไหว้เทวดาให้อยู่ยง
ไหว้วิญญาณในขนมต้มสูงส่งจงรับฟัง
ลูกหลานนี้มีเลือดเนื้ออโยธยา
ฝึกวิชาทุกวันจนเข้มขลัง
ทั้งหมัดเท้าเข่าศอกทรงพลัง
ฝึกจิตตั้งอยู่ในเขตวิสุงคาม
นะมะพะทะนะโมพุทธายะ
จิตตรงนะฝังกายาคนเกรงขาม
หนุมานะหนุมานะทหารพระราม
คนขั้นคร้านฤทธิ์หนุมานผลาญลงกา
อิสะวาสุ อิสะวาสุ อิสะวาสุ
ให้ศัตรูกลัวตายใจภาวะ
เหมือนหนูน้อยเห็นนกเหยี่ยวเห็นรุ้งกา
กายผวาหนาวสั่นพลันซ่อนตัว
อุกาสะ อุกาสะ อุกาสะ
อัญเชิญพระแม่ธรณีไหว้ที่หัว
เมื่อใครเห็นต่างคนต่างก็กลัว
กายระรัวไม่กล้าต้านพลานฤทธี
เมื่อลูกขึ้นท่าเทพนมท่าหงเหิน
ท่าพระรามเดินท่าแผลงศรท่ายักษ์ศรี
ปรปักษ์ดาวดิ้นสิ้นชีวี เหมือนดั่งที่
ลูกนี้จะแสดง
อย่าบอกนะว่าทีมซ้ายก็มาขวาต่ออะ

เฮ้ย
สุดเลย
แทนแต่เขาฝึกต้องมีฝึกกันมา

ข้างบน นะไปเลือกอีกฝั่งหนึ่งแข่งกับพี่พี่อ๋องเขา ได้เลย ได้
แต่ว่าถ้าเกลียดก็เลือกแผ่นยากๆให้
พี่อ๋องสู้ไม่ได้นะ เออ อ้าวไป ได้เลยในเมื่อผมไม่ได้แล้วพี่ก็ ต้องไม่ได้

จะต้องเลือกแผ่นป้ายที่มีรูปเครื่องหมายเป่ายิงฉุบ

ชนะทุกอย่างเสมอทุกอย่างและแพ้ทุกอย่าง

กับ ห้า แผ่นป้ายที่ปริศนามหาสนุกเลือกเอาไว้
ถ้าชนะจะได้ป้ายละ หนึ่งหมื่น บาท

รับรางวัลแจ็คพอตมหาสนุก หนึ่งแสน บาท

มาเป่ายิงชุบ

นครศรี

อ้าวมาสุโขทัยมา
ยัง

เป่ายิงชุบ
โอ้โหเว้ย

เอานครศรีธรรม ราชไป ได้ครับ

เอาละไฟ เอาละไฟ
เฟยสามหมื่น
ทำไปเล่นยังไม่เคยแตกนะครับ

เลยต้องเลย เลยเหรอ เลย

ลุ้นมากเลยเนี่ย เป่า เอาละเว้ย
ยิงชุบ

ชุบ

เฮ้ย พี่ อ๋อง สี่ แผ่นชนะหมด ยังไง ยังไงเอ่
แผ่นสุดท้ายชนะอีกเอาไปเลยหนึ่งแสนบาท
อุ้ยแล้วจะเป็นคนแรกที่แสนแตก
แต่ผมไม่ได้อะไรนี่หว่า

มันถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของรายการ

ของผมคือขอนแก่นแล้วอ้าว

ต้องทำเป็นช่วยลุ้นไงว่ามันจะได้ ถ้าไม่เลือก ถ้าไม่เลือก ไม่ใช่ไก่เรื่องแค่นี้ต้องเอาชนะกันด้วยหรอ แรงแรงมากแรงมาก

วงการบันเทิงมาก เออ

ไม่เป็นไรแต่วันนี้ได้ไปไม่น้อยนะครับ
ครับได้ไปทั้งหมด สี่หมื่น บาท

เสมอทุกอย่างเลย
กรรไกรสุโขทัย

กระดาษ เชียงใหม่
แพ้ทุกอย่างขอนแก่น

ทั้งสองท่านขอบคุณน้องๆกองเชียร์ที่น่ารักทุกคน
ขอบคุณนักแสดงที่มีโชว์ดีๆมาฝากพวกเราทั้งหมด
ขอบคุณปริศนาขอบคุณแม้กระทั่งสถานที่นะครับ
ที่เอื้อเฟื้อให้เราเทศบาลเมืองพัทยา ค่ะ

วันนี้ได้ถ่ายกันที่นา จอมเทียนแห่ง นี้ นาจอมเทียน
นะครับมีโอกาสอย่าลืมมาเที่ยวพัทยากันครับ

ค่ะพบกันใหม่ค่ะสัปดาห์หน้ากับรถมหาสนุก
ทุกวันเสาร์หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

สวัสดี ครับ สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับ
สนุก